อ่านแล้วไม่ happy เลยอะจากจากเอ่อคือรบกวนไทยรัฐ
นะคะหน้า ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าจู่ๆเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ไลน์
ของแม่โบแวนด้ากับน้องมะลิ
จนคนไปถามแม่โบเยอะมากว่าเนี่ยได้ทำสติกเกอร์ไลน์ออกมาขายจริงหรือเปล่า
ซึ่งแม่โบบอกว่าไม่ได้ทำนะคะ
ถ้างั้นต่อไปนี้เดี๋ยวจะทำจริงๆซะเลยก็ให้คนรอซื้อ
อ๋อหมายถึงเราพูดเองกันทำเนอะโอ้โฮ
ทำไมไม่ คือจงใจตั้งชื่อแล้วคือสมมุติว่าบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะเป็นน้องลิก็ไม่น่าจะตั้งชื่อนี้

สามจุกอาจจะไม่ใช่สัญลักษณ์ของมะลิคนเดียว